นี่แหละครับมาอีกประเด็นนึง
คุณแม่คุณแตงโมเปิดใจ พักก่อนนะทนายกฤษณะ
นะครับเพราะว่าขัดคำสั่งแม่บอกไม่ให้ไปออกรายการไหนยังไงไง
ทำไมไม่ฟังแม่ก็เลยพักงานแล้วตั้งทนายเดชา
ขึ้นมาดูแลคดีแทนครับ กรณีที่ทนายเดชานะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุบอกว่านะฮะตอนเที่ยงเลยนะ
ทนายกิจสนะจะมาพบผมที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่ง
ประเด็นข่าวลือคุณแม่ปลดออกจากการเป็นทนายจริงหรือไม่
เมื่อถึงเวลาตามนัดนะครับคุณผู้ชมฮะจึงพูดคุยนะครับ
จึงพูดคุยกับสื่อมวลชนแล้วก็รอทนายกฤษณะมาแต่จู่นะฮะ
คุณแม่คุณแม่พะนิดาเนี่ยแม่ของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
ก็โทรศัพท์มาหาทนายเดชาพอดีเลยเปิดใจถึงประเด็นนี้บอกว่า
แม่ไม่เคยพูดว่าปลดนะคุณแม่ให้เปลี่ยนทนายเดชามาเป็นทนายในคดีของคุณแตงโม
ส่วนทนายกฤษณะจะให้ช่วยทนายเดชาในออฟฟิศเท่านั้นไม่ต้องไปออกให้สัมภาษณ์ใดๆ
ไม่ต้องไปเดินเอกสารหรือไปโรงพักโดยให้ทนายเดชาเป็นคนสั่งการเป็นหัวหน้าว่างั้นเถอะนะ
ส่วนจดหมายแต่งตั้งทนายกฤษณะให้เป็นทนายความอันนั้นที่เคยเห็นยกเลิกไปก่อนนะครับ
เมื่อถามถึงสาเหตุที่แม่สั่งพักงานทนายกฤษณะแม่บอกว่ามีหลักหก
ข้อหนึ่งโอ้โหนี่คุณแม่ชี้แจงเป็น ข้อๆเลยนะ ชอบขัดคำสั่ง สอง ค่ะ อืม
ชอบไปออกรายการทีวีทั้งที่ไม่มีอะไรให้พูดแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องคดีของคุณแตงโมทั้งนั้นโดยไม่ควรจะนำไปเผยแพร่
ชอบวิจารณ์การทำงานของตำรวจทั้งที่ตัวเองเพิ่งจบทนายมาสองปีเท่านั้น
ทำเกินหน้าที่พยายามเข้าห้องผ่าศพ
ชอบแย่งแม่สัมภาษณ์เออนะฮะนี่ที่เราประมวลมา
ก็หลายรายการอยู่นะ อ้าว ก็จะถามใครคดีเขาเป็นทนายก็ต้องถามเขาหรือเปล่า
เออนะฮะหกหกหกแม่เตือนหลายครั้งแล้วไม่เชื่อฟังอ้าวลองฟังเสียงแม่ดูครับ
เขาไปให้สัมภาษณ์สื่อมากเกินไปกับสองก็คือเรื่องประสบการณ์เขา ใช่ใช่ แล้วพูดเยอะ พูดเยอะพูดเยอะเกินสื่อถาม เอางี้ดีกว่า บางที สื่อไม่ถามแกก็พูด มันก็ไปไปกันใหญ่ พูดเยอะ คุณ แม่คะ คุณแม่ คะเหมือนเอาคุณผู้ชมฮะถ้าจำได้ สิบสี่ มีนาคมเนี่ยทนายกฤษณะเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
หลังจบพิธีไว้อะไรนะครับคือวันนั้นเนี่ยมีอะไรนะทีมทนายอเวนเจอร์เนี่ย
ไปขอโทษคุณแม่กันใช่ไหมแล้วปรับความเข้าใจกับแม่ใช่ไหม
แม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนะฮะแล้วบอกเดี๋ยวยินดีจะช่วยกันทำคดี
สังคมก็เริ่มจับตาว่าอ้าว แล้วแล้วทำไมทนายกฤษณะนะฮะจะถูกปลดหรือเปล่าตอนนั้น
ทนายกฤษณะบอกเอาไว้ตอนนั้นบอกว่ายินดีร่วมงานกับทนายทุกคน
เพื่อคลี่คลายคดีของคุณแตงโมแม้ตัวเขาเองทัวร์จะลงขนาดไหน
ก็จะยืนหยัดสู้และผมเคยบอกสื่อมวลชนไปแล้วว่า
ถ้าคุณแม่ถอนผมผมจะตายต่อหน้าน้องแตงโมและคุณแม่เลยนะฮะ
อันนี้ผมยอมเลยเพราะผมเดินมาขนาดนี้แล้ว
เอาลองไปฟังเสียงอีกสักครั้งเถอะครับ ผมนะครับ ผมจากการเป็นทนายผม ขอตายต่อหน้าแม่แตงโมแม่แตงโมหรือว่าน้องแตงโมดีกว่าแล้วผมยังพูดอีกนะครับว่า
ถ้าคุณแม่ไม่เลือกทนายเดชา ผมก็ถอนตัว ผมนะครับ การเป็นทนาย อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ทนายกฤษณะ
เคยพูดไว้ถึงความตั้งใจของเขาที่จะทำคดีนี้
คือเข้ามาไฟแรงแล้วก็มีความตั้งใจสูงมาก
ในการที่จะช่วยคุณแม่ในการทำคดี
แล้วคนก็จับตาดูก็ถือว่า
สื่อก็ได้รู้จักทนายกฤษณะเป็นครั้งแรกด้วย
คนก็ จับตากันเยอะนะคะวันนี้หลังจากที่เกิด เหตุการณ์ นี้ขึ้นpattern หนึ่งซึ่งประสบการณ์จริงกับการสอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
กฤษณะเองจะมีความรู้สึกยังไงนะคะ
ทนายบอกว่าเป็นสิทธิ์ของแม่ค่ะก็อาจจะมีการวิเคราะห์
จากการทำงานของตัวเองซึ่งสาเหตุก็เป็นอย่างที่คุณแม่บอกไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะคะ
ทีมงานก็ถามบอกได้คุยกับแม่หรือเปล่า

ทนายกฤษณะบอกว่าแม่ เคยบอกไม่ ต้องออกสื่อแล้ว ผมยินดีที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีอีกรายการหนึ่งที่ติดต่อมา
ก็เลยขอแม่เป็นรายการสุดท้าย

ลืมไปว่ารับปากอีกช่องนึงไว้ด้วย
ก็เลยไปออกรายการแม่โกรธตรงนี้
ทนายก็นึกออกว่าอ๋อมันอาจจะเป็นตรงนี้ค่ะ
ที่ทำให้แม่ไม่พอใจนะคะ
แล้วทีมข่าวก็ถามต่อว่า
แม่ไม่พอใจที่เคยจะให้สัมภาษณ์
แต่ทนายผลักเข้ารถและให้สัมภาษณ์เอง
ตรงนี้เป็นยังไงให้เล่าให้ฟังหน่อย
คือทนายก็อธิบายว่าจุดประสงค์ไม่ใช่ไม่ให้แม่พูด
แต่กลัวแม่พูดแล้วเดี๋ยวทัวร์ลงก็เลยให้แม่ไปรอในรถ
ตรงนี้ไม่ขอตอบเรื่องที่แม่บอกว่าตนเองอยากได้แสงจากคดีนี้
ผมพร้อมที่จะเดินข้างหลังทนายเดชา
และยอมรับการตัดสินใจของแม่

พร้อมอยู่ข้างหลังเพิ่งคุยกับแม่ไป
และยืนยันเคารพสิทธิ์ของแม่
คือ การทำ คดี ทนาย บอกว่า ก็อาจ จะต้องใช้ประสบการณ์และตัวเอง ก็ยัง ต้องการ ประสบการณ์นี่ นี่ก็เป็น มุมมอง ที่ทนายเนี่ยได้ ถ่ายทอดให้สื่อฟังในวันนี้นะคะ คือ แม่โกรธทนายกี่เปอร์เซ็นต์นักข่าวก็ถามต่อ หนึ่ง อาจจะรู้ แต่อาจจะรู้ไม่จริง ก็ได้ นะครับผมก็ ค่อยๆปรับปรับสภาพเอานะครับ เรื่องนี้ผมสัญญาเลยว่าผมไม่ เคยโกรธใครเลยผมผมยินดีที่จะศึกษาเพิ่ม เติมนะครับ
ทนายกฤษณะบอกว่าแม่คงไม่โกรธแต่อยากปกป้องเขามากกว่า
จากประสบการณ์ที่น้อยทนายเดชาอาจจะมีประสบการณ์มากกว่า
ก็เลยอยากจะให้อยู่ข้างหลังก่อนค่ะ

ขอยอมให้ทนายเดชาเป็นแม่ทัพแล้วตัวเองอยู่ข้างหลังนะคะ
ก็ขอบคุณแม่ที่ไว้วางใจตั้งแต่แรก
แล้วก็ผมได้มีโอกาสเข้าทำคดีนี้นะคะโดยแม่ได้สอนผม
ส่วนเรื่องนี้ได้อธิบายให้แม่ฟังแล้วก็เข้าใจทั้งหมดแล้ว ค่ะ สู้ๆนะ
อย่าเพิ่งท้ออ่าอ่า
ผมไม่ได้เสียใจนะครับผมดีใจที่มีคนรัก

โอเค เป็นกำลังใจให้
พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวติด

ยังมีคดีอื่นที่ผมยังทำอยู่นะครับ ก็

อาจารย์โทรบอกผมผมรู้ทราบล่วงหน้าแล้ว
นะครับแล้วก็ผมเองก็เข้าไปเคลียร์งานตัวเองในออฟฟิศตัวเองนะครับ
แต่ว่าท่านใดที่ อยากจะช่วยผมก็ขอเป็นงานดีกว่านะครับ

ขอขอเป็นงานให้ผมได้ได้ ได้ใช้ความสามารถครับ โอเคครับ
เนี่ยค่ะทั้งคู่พอแถลงจบก็กอดกันนะคะ

ทนายกฤษณะก็พูดร่ำลาสื่อมวลชน
คือผู้สื่อข่าวบอกเป็นการลาทั้งน้ำตานะคะ
ทนายเดชาต้องคอยรูปหลังปลอบใจ

ขอช่วยเป็นหลังบ้านจนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น
ยืนยันไม่มีปัญหาการตัดสินใจของแม่ครั้งนี้
พร้อมทั้งฝากบอกประชาชนที่คอยให้กำลังใจด้วยค่ะ
ว่าขอบคุณมากค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงทนายของแม่ในวันนี้นะคะ
คนที่รักเราเยอะเลยนะ พูดเลย

ที่มีข่าวลือว่าจะออกหมายจับเพิ่ม

ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ยังไม่มียังไม่มีหมายจับเพิ่มในคดีนี้ครับ
ความเคลื่อนไหวที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ตอนสิบโมงเช้าตำรวจชุดคลี่คลายคดีคุณแตงโมเนี่ย
ก็ทยอยมาประชุมกันอย่างต่อเนื่อง
พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ถึงความคืบหน้าการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมบอกว่า
การผ่าชนะสูตรพลิกศพนะฮะรอบที่สองเนี่ย
อยู่ระหว่างการรอผลตรวจอย่างเป็นทางการ
ยืนยันว่าชุดคลี่คลายคดีให้เกียรติ
แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย

คลี่คลายคดีแล้วก็พนักงานสอบสวน

พอถามว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

ท่านตอบบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีแนวทาง
การแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับใครนะครับ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ระบุด้วยว่ากรณีที่ตำรวจตะเวนชายแดน
เข้าไปห้ามไม่ให้กลุ่มของปโรเบิร์ต
แล้วก็คณะสงฆ์ที่เดินทุดงอะนะ
ไปรอยต่อเขากระโจมเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
เพราะจุดนั้นเนี่ยมันเป็นแหม่มินเมเหลือเกิน

และเป็นขอบเขตอำนาจของตำรวจตะเวนชายแดนด้วย
ท่านระบุว่าตำรวจได้ประสานกับนายประกันนะครับ
แล้วก็ได้รับแจ้งการเปลี่ยนสถานที่นะครับ
เป็นที่อยู่ของทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
พบว่าทั้งสองคนผิดเงื่อนไขการประกันตัวนะ

สามารถเพิกถอนการประกันตัวได้ทันทีนะ
อาจจะต้องมีการหารือกับนายประกันใหม่

สงสัยต้องมารายงานตัวให้บ่อยมากขึ้นแล้วล่ะ

วงเงินการประกันตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ